ทีมข่าวพยากรณากาศไทยรัฐทีวีได้ปักหลักรายงานปรากฏการณ์สุริยุปราคา
บางส่วนนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ช่วงแรกที่เรามาชมปรากฏการณ์นี้
พบว่าบริเวณท้องฟ้าเนี่ยนะครับเมฆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็
ดวงอาทิตย์นั้นยังถูกบดบังด้วยกลุ่มตึกที่อยู่ด้านหลังผมณขณะนี้
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ยนะครับดวงอาทิตย์นั้นยกตัวสูงขึ้นนะครับ
แล้วก็กลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่บริเวณท้องฟ้านั้นค่อยจางลง
ทำให้ตอนนี้สามารถที่จะเห็นดวงอาทิตย์ชัดขึ้น
และแสงสว่างนั้นจ้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ

ซึ่งเป็นกล้องที่เรามีการใส่ฟิลเตอร์ไว้
เพื่อที่จะสามารถที่จะมองภาพที่มีแสงจ้าแบบนี้
แล้วก็เห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้อย่างชัดเจนนะครับ

จะพบว่าดวงจันทร์เนี่ยนะครับ
มีการเคลื่อนตัวเข้าบทบังดวงอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง
โดยเพราะว่าอีกประมาณอีกสิบนาทีครับ
ดวงจันทร์นั้นจะเคลื่อนที่เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์มากที่สุด
ในเขตของพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่การคลายตัว
แล้วก็จะออกจากดวงอาทิตย์นั้นช่วงเวลาประมาณ
แปดโมงครึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอีกเวลาประมาณเกือบเกือบชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมยังสามารถที่จะออกมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับ
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้บริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคอีสาน
ฝั่งตะวันออกนะครับมีกลุ่มก้อนเมฆปกกลุ่มอยู่บางส่วน
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ในฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนั้น
ก็มีกลุ่มก้อนเมฆปกกลุ่มอยู่บางเช่นเดียวกัน
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ไม่สามารถที่จะมองเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ชัดมากนักนะครับกลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้เป็นกลุ่มก้อนเมฆที่ลอยชั้นต่ำนะครับดังนั้นอีกสักพักหนึ่งนะครับเมื่อดวงอาทิตย์ยกตัวสูงขึ้นผ่านพ้นกลุ่มก้อนเมฆชั้นล่างไปก็จะสามารถที่จะมองเห็นดวงอาทิตย์ได้ชัดเจนขึ้น
แล้วก็จะสามารถที่จะมองเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็ต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าตอนนี้เองดวงอาทิตย์นั้นได้ยกตัวสูงขึ้น
จึงทำให้ความจ้าของแสงอาทิตย์นั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดังนั้นประชาชนที่จะมาชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นคงต้องมีอุปกรณ์ชมอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับ
เพราะว่าไม่ฉะนั้นอาจจะเป็นอันตรายต่อสายตาได้
เน้นย้ำนะครับสำหรับจุดที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้มีการจัดกิจกรรม
เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้ตื่นตาตื่นใจกับปรากฏการณ์
ครั้งนี้มีอยู่ด้วยกันห้าพื้นที่ด้วยกันนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือก็คือบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
แล้วก็บริเวณจังหวัดฉะเชิงเซานครราชศรีมากรุงเทพมหานคร
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดสงขลาและขณะนี้เองนะครับบรรยากาศที่สวนเบญจกิติซึ่งเป็นจุดที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ใช้เป็นพื้นที่ในการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะให้ประชาชนนิสิตนักศึกษาได้เดินทางมาชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาในครั้งนี้ตอนนี้ก็เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่สนใจเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ซึ่งเป็นแว่นที่ใช้ในการส่องดูปรากฏการณ์นี้
เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาจากฟิล์มชนิดพิเศษนะครับ
มีความหนาเพียงพอที่จะสามารถที่จะมองปรากฏการณ์ดังกล่าวได้อย่างปลอดภัยแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นณขณะนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าแสงค่อนข้างที่จะสว่างจ้านะครับอุปกรณ์ที่ส่องโดยตรงกับดวงอาทิตย์นั้น
ที่จะใช้ส่องได้เพียงแค่ ห้าถึงสิบ วินาทีเท่านั้นควรที่จะพักสายตา
ถ้าหากส่องนานกว่านี้อาจจะเป็นอันตรายต่อสายตา
วิธีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือการดูปรากฏการณ์ดังกล่าวผ่านฉากรองรับนะครับ
โดยใช้อุปกรณ์ต่างที่มีลักษณะเป็นรูเล็กนะครับ
เหมือนกับการใช้กล้องรูเข็มก็
สามารถที่จะมองปรากฏการณ์นี้ได้อย่างปลอดภัย
นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้
ซึ่งจะถ่ายทอดสดการเคลื่อนตัวของดวงจันทร์เข้ามาบดบังดวงอาทิตย์อย่าง
ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกา
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คาดกันว่าดวงจันทร์นั้นจะเคลื่อนตัวออกจากดวงอาทิตย์นะครับ
นี่คือภาพรวมล่าสุดณขณะนี้
สำหรับปรากฏการณ์สุริยุปราคาแน่นอนนะครับ
สำหรับใครตอนนี้ที่ยังไม่ได้เห็นปรากฏการณ์

ดังนั้นใครสามารถสนใจสามารถที่จะออกมาชมได้
เพราะว่าหากพลาดครั้งนี้คงต้องรอต่อไปอีกสี่ปีข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับสภาพอากาศภาพรวมต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนั้น
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป